สามตา ละบดล ใจ องค์เทพสามตา ละบ ดลใจ ตา ละบดลใจ องค์เทพสามตา ละบดลใจเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แรกเลยอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะนี่เห็นจากคลิปเดี๋ยวให้ดูคลิป
งงปะล่ะไปร้านอาหารตัวเลขมาจากไหนนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่านี่มันมีเลขทูบอยู่ตรงขาหมู

อมใจในความพยายามของอาจริงนะ
แต่บอกตรงเลยว่าไม่รู้จะโฟกัสที่เลขทูบ

เลขทูปที่จุดขึ้นมาบนขาหมูคือ
สามหก เขาบอกว่าศูนย์สามหกแต่ถ้าศูนย์สามศูนย์ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ใช่ศูนย์สามศูนย์หรอ
เพราะว่าถ้าได้รับโชคนี้นะจะได้มีเงินไปซื้อขาหมูทานกันเย็นนี้
อิ่มเปรมกันทั่วหน้า
ใช่ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงตลกค่ะพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มนะคะ
มีตัวเลขมงคลมาฝากเหมือนกันค่ะ

ตัวเนี่ยเดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่อุทยานพระฤษีนารอดสุพรรณบุรี

รวมไปถึงอาจารย์พ่อพลแล้วก็จุดประทัดถวายปู่ฤษีนารอด หนึ่งพัน นัด
คุณผู้ชมเลขปลายประทัดก็คือสี่เก้าหกแล้วก็เก้า
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยนะคะ
พร้อมกันนี้นะพี่ใจแอ้นแกก็เชิญชวนพวกเราสายมูเนาะไปร่วมพิธีงานไหว้ครูกันนะคะ
ในงานประจำปีถ้าใครว่างนะ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้
ที่อุทยานพระฤษีนารอดจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ